สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เมื่อสักครู่นี้เราคงได้เห็นภาพภัยทางธรรมชาติต่างๆโดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกอย่างหนักในหลายจุดตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไปจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยังคงต้องรับมือสถานการณ์ฝนต่อไปในหลายพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นจุดเดิมๆครับ
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าฝนจะลดลงภาพรวมสภาพอากาศเป็นอย่างไรปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราวันนี้เป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ในวันนี้พื้นที่ภาคเหนือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะหน่อย
ประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านนะครับ

เลยหนองคายบึงกาลอุดรธานีสกลนครนครพนม
จังหวัดอุทัยธานีนะครับนี่คือสถานการณ์ตอนบนครับ
ส่วนตอนล่างนั้นตอนนี้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนอย่างต่อเนื่องนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่ม
ในบริเวณพื้นที่ อันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนจุดที่ได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณแนวปะทะนะครับทำให้เกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดระนอง จันทขออภัยนะครับระนองภูเก็ตกระบี่ตรัง
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีฝนตกสะสมในพื้นที่ซึ่งสามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นๆเกิดขึ้นได้
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เป็นอีกหนึ่งจุด

ก็เป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตกต่อไป

อุณหภูมิความร้อนจะหนาวเย็นแค่ไหน
เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ

จากการตรวจสอบในวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ

โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่าน

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคอีสานเช้าวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
รวมไปถึงมีฝนตกหนักบางแห่ง

จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียต
ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี
ราชบุรีอุทัยธานีแล้วก็ชัยนาธ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ลบบุรี

โอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร

ฝั่งอ่าวไทยครับวันนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบกิริขันชุมพร
สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุ

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
และปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่ถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาเดิมก็คือช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
โดยถ้าหากเราดูกราฟคำนวณการตกของฝนในวันนี้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะพบว่าในช่วงสายวันนี้
จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
ท้องฟ้าจะเริ่มอึมครึมเกิดขึ้นแล้วก็ช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไป

เริ่มจากบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน
แล้วก็จะมีการกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่ต่อไป
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
ค่ำคืนนี้จับตาเตือนภัยมีหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ากลางเดือนนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีพายุหมุนเข็ดร้อนหนึ่งลูก
และลูกนี้เองครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราด้วย
เคลื่อนที่อย่างไรจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง
ติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ